ปิดท้ายในช่วงนี้นะครับมาติดตาม ห้า ลูกยิงสุดเทพที่เกิดขึ้น
แต่ละลูกจะสวยงามและเฉียบขาดขนาดไหนไปติดตามกันได้และผมลาไปเลยนะครับ

จะมีลูกยิงสวยๆลูกไหนกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
โดยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาใช้ความสดบังบอล
ก่อนจะส่งให้ปัญญพลแต่งบอลสองจังหวะ
ก่อนเปิดให้ปิยพันธ์ยิงด้วยเท้าขวาเต็มข้อ
เข้าประตูไปแบบสุดเทพจริงๆค่ะ
อันดับที่ สี่ มากันที่ทีมที่ได้กลับมารั้งจ่าฝูงกันอีกครั้ง
โดยณัฐวุฒิ หมัดยะลาน ส่งบอลด้วยเท้าขวาให้พีรพัฒน์แก้ววิไล
ก่อนส่งต่อให้อภิวัตรแจ่มเจริญทำชิ่งกันอย่างเหนือชั้น
และปิดท้ายด้วยการสไลด์บอลเข้าประตูไปอย่างลงตัว
อันดับที่สามเป็นลูกตั้งเตะของทีมเจ้าบ้านพัทยาไทเทค
โดยแข้งตัวเก่าโรม่าเปิดบอลจากข้างสนามและซัดบอลด้วยเท้าขวาบอล
ว่าหลบผู้รักษาประตูเข้าไปได้อย่างสวยงาม
อันดับที่สอง แมตช์ระหว่างนนทบุรีและห้องเย็นท่าข้าม
ที่ดนัยเคลียร์ให้วิษณุซัดเต็มข้อบอลพุ่งผ่านในทวารเข้าไปอย่างสวยงาม
โดยจิรวัตรสอนวิเชียรส่งบอลให้สุภวุฒิเถื่อนกลาง

ก่อนจิ้มบอลเข้าประตูไปอย่างง่ายดาย